เริ่มกันที่แฟนบอลของทีมพัทยายูเนเต็ดค่ะ
เขาออกมาร่วมกันแสดงความศรัทธาต่อสโมสรของตัวเองนะคะ

ผู้บริหารของสโมสรเตรียมที่จะย้ายสนามเย่าไปแข่งขันกันที่อื่นค่ะ

ว่าทีมพัทยายูเนเต็ดที่คว้าอันดับที่แปดในศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพันสิบ
แล้วก็จะย้ายรังเยานะคะไปแข่งขันกันที่สนามกกทบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งเป็นรังเย่าเดิมของทีมซุปเปอร์พาวเวอร์ในฤดูกาลหน้า
ซึ่งล่าสุดก็เลยทำให้แฟนบอลพันธ์แท้ของทีมพัทยายูเนเต็ดกลุ่มหนึ่งนะคะ

รวมตัวกันที่สนามเทศบาลหนองปลือค่ะ

แล้วก็ร้องเพลงเชียร์แบบเดียวกันกับในเกมที่มีการแข่งขันจริง
แม้ว่าไทยลีกจะปิดฤดูการไปแล้วนะคะ
ซึ่งพวกเขาก็หวังว่าการแสดงพลังศรัทธาแบบนี้ต่อทีมพัทยายูไนเต็ดมาตลอด สิบ ปี
จะทำให้ผู้บริหารเปลี่ยนใจไม่ย้ายรังเยาก็ได้ค่ะ
มาต่อกันที่พลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะคะ
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ออกมาเปิดเผยว่า
ที่จะเสนอชื่อผู้ที่เหมาะสมจะมาเป็นเลขาธิการสมาคมคนใหม่
แทนที่พลตำรวจโทพิสันจุลาดิโลกที่ถูกปลดออกจากตำแหน่งตามมติเอกฉัน
โดยสมาชิกสโมสรแล้วก็สภากรรมการค่ะ
จากว่าไม่พอใจในการดำเนินงานต่างนะคะ
ซึ่งก็จะเสนอชื่อให้ทันก่อนการประชุมสภากรรมการครั้งต่อไป
แต่ยืนยันว่าไม่มีตัวเลือกในใจนะคะ
ขอใช้เวลาในการพิจารณาก่อนที่จะเสนอรายชื่อให้กับสภากรรมการลงมติ
เพื่ออนุมัติแต่งตั้งต่อไป
ขณะที่เรื่องที่พลตำรวจโทพิสันจะออกมาแถลงในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้
ออสก็ยังมั่นใจค่ะว่าจะไม่มีผลกระทบใดนะคะ
เนื่องจากว่าปฏิบัติงานอย่างสุจริตมาโดยตลอดค่ะ
ตุลาคม คู่แรกอังกฤษเจอกับมาเลเซียเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถ่ายทอดสดทาง YouTube ไทยรัฐค่ะ
ส่วนคู่ที่ไทยลงแข่งขันเจอกับอุซเบกิสถานนะคะเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้วก็ YouTube ไทยรัฐทั้งสองช่องทาง
ซึ่งเกมนี้ถ้าใครชนะก็จะได้เป็นแชมป์ทันที
ซึ่งไทยขอแค่ผลเสมอก็จะได้แชมป์สมัยแรกเช่นเดียวกันค่ะ